ช่วงแรกชัดข่าวเที่ยงไปเริ่มกันที่ข่าวต่างประเทศกันก่อนเลย

หลังจากตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
เด็กญี่ปุ่นอายุเจ็ดขวบ

ก็คือปล่อยให้ลงกลางป่านะคะบริเวณถนนที่อยู่ในป่า
จากนั้นห้านาทีกลับมาคุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นลูกแล้ว
หายไปนะคะจากนั้นค่ะมีการระดมกำลังใช้เวลานานถึงเจ็ดวันนะคะ

เพราะว่าล่าสุดนั้นได้ไปพบตัวเด็กน้อยรายนี้
ยังปลอดภัยดีและยังคงมีชีวิตอยู่

ซึ่งเป็นค่ายทหารเก่าแห่งหนึ่งกลางป่าครับ

รายงานว่าทีมค้นหาเด็กชายยามาโตธนาวกะนะครับ

พัดหลงอยู่ในป่าของจังหวัดฮอกไกโด

ได้พบตัวเด็กชายคนนี้แล้ว
แล้วก็เด็กน้อยกับผู้ปกครองก็ได้ยืนยันตรงกัน
กับเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยเด็กแจ้งว่ารู้สึกหิวครับเจ้าหน้าที่
จึงได้นำน้ำดื่มแล้วก็อาหาร
ซึ่งเป็นทั้งข้าวปั้นไปให้กับเด็กรับประทานครับ
จากนั้นเด็กน้อยได้ถูกส่งตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
รายงานข่าวระบุว่าทหารนั้นได้ไปพบเด็กอยู่ในอาคารเก่าแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของค่ายทหารในเมืองชิคาเบะ
ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากจุดที่พ่อทิ้งไว้ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ
หัวหน้าทีมค้นหาออกมาเปิดเผยว่าเด็กสามารถพูดจาได้ตามปกติครับ
แล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
ทหารที่ไปพบตัวเด็กชายคนนี้เปิดเผยว่า
เด็กชายเล่าว่านับตั้งแต่แยกจากพ่อที่เมืองนานาเอกนั้น

เดินทางผ่านบริเวณภูเขาจนไปพบกับสถานที่แห่งนี้
ก็คือวันที่เกิดเหตุ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
และเห็นว่าประตูเนี่ยไม่ได้ล็อกนะครับ
เข้าไปนอนและอยู่ที่นี่ซึ่งเป็นเบาะเล็ก

ก่อนหน้านี้บีดาของเด็กชายยามาโตเองก็ทิ้งเขาไว้ที่กลางป่า
ที่บนเกาะฮ็อกไกโดเพื่อเป็นการลงโทษให้สำนึกผิด

แต่ว่าเมื่อวนรถกลับไปดูในช่วงของห้านาทีให้หลัง

ส่งผลให้ต้องมีการระดมกำลังทหารตำรวจตลอดจน
กู้ภัยต่างหลายร้อยนายออกไปค้นหาตลอดสัปดาห์

เพราะว่าเด็กไม่ได้รับอันตรายอะไรเลย

ซึ่งตอนแรกก็เกรงว่าอาจจะเป็นอาหารของหมีไปแล้วด้วยซ้ำไป
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ